มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีคุณยายวัย เจ็ดสิบสอง นะคะ
ไปแจ้งความที่สพเมืองกระบี่บอกว่าหลานสาวอายุสามสิบปี
หายตัวไปอย่างลึกลับตั้งแต่สองมีนาคมที่ผ่านมา
โพสต์ในลักษณะที่ว่าหลานสาวที่หายตัวไปอะเสียชีวิตแล้ว อ้าว
ทางญาติก็เลยบอกว่าตรวจสอบให้หน่อยว่าเสียชีวิตแล้วจริงหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ครับ
นางรตีศรีนวลละอองอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะเป็นชาวตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองกระบี่ค่ะ
บอกว่าหลานสาวที่ชื่อว่านางสาวสุดาวันเสกสรรอายุสามสิบปี
หายตัวไปตั้งแต่สองมีนาคมญาติติดต่อไม่ได้เลย
กลับสู่ความเมตตาของพระองค์แล้วก็คือเหมือนเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
แล้วมีภาพด้วยนะคะมีภาพของนางสาวสุดาวันเหมือนกับนอนหลับ
มีสำลีอุดจมูกมีผ้าห่มสีชมพูคลุมร่างอยู่
แต่ในโพสต์นี้วงเล็บเอาไว้ว่าคนโพสต์คือ
พี่สาวของนางสาวสุดาวัน ทีเนี้ยทางญาติเห็นโพสต์ อืม
ก็เลยกังวลว่ามันจริงหรือเปล่า เออ
ก็เลยถามพี่สาวของนางสาวสุดาวันเนี่ยค่ะว่าเป็นคนโพสต์ภาพนี้ข้อความนี้จริงไหม
ครับ พี่สาวบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้โพสต์ภาพ อืม
ไม่ได้โพสต์ข้อความนี้ อ้าวทีนี้ทางญาติก็เลยงงว่าใครโพสต์
แล้วจริงแล้วหลานสาวเสียชีวิตแล้วจริงหรือเปล่ายังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยค่ะ
แต่ว่าภาพที่เห็นในโพสต์เนี่ยอันนี้คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยใช่ ใช่เลยสำลีอุดจมูกแล้วอะค่ะ
แต่ตายจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ อืม ใช่ไง นางรตีก็เลยให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะคะ
บอกว่าหลานสาวที่หายตัวไปเนี่ยนะมีอาชีพค้าขายพักอยู่กับเพื่อนผู้หญิงคนนึงเป็นธอมค่ะ
เพื่อนคนนี้แล้วก็จะไปมาที่บ้านนานนานครั้งแต่รู้ว่าเคยมีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ครับ กับกลุ่มปล่อยเงินกู้นอกระบบแล้วก็หาเงินมาใช้หนี้ไม่ทัน
ก็เลยต้องออกไปหางานทำล่าสุดทางญาติรู้ว่าไปทำงานเป็นพนักงานขายอุปกรณ์เครื่องครัวในตัวเมืองกระบี่
แต่ทางร้านบอกว่าทำงานได้แค่สองสัปดาห์หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาก็หายตัวไปไม่มาทำงานอีกเลย
อืม ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลยอะค่ะทางญาติก็เลยช่วยกันตามหาแล้วก็บอกกับทางไทยรัฐทีวีด้วยนะว่า
ช่วยตามหาให้หน่อยอ่า
เสียชีวิตแล้ว เขาบอกว่าพี่ คนที่โพสต์เป็นพี่สาว
จ๊ะก็ไปโทรไปหาโทรไปหาพี่สาวถามพี่สาวก็ไม่รู้
เรื่องเลย พี่ชายก็โทรมาบอกว่า
ให้ติดต่อเขาให้เบอร์โทรไทยรัฐให้โทร
ให้มาที่โรงพักไม่เชื่อ ถ้าไม่ได้เห็นตัวเชื่อ
แห่งเลยในจังหวัดกระบี่ครับไปถึงโรงพยาบาลกระบี่
ก็ไม่มีข้อมูลผู้หญิงเสียชีวิตในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าก็ติดต่อไม่ได้นะติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนสนิทของนางสาวสุดาวันที่หายตัวไปเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวอุทัยทิพย์คลองยวนอายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ เคยช่วยนางสาวสุดาวันเปิดร้านกาแฟ
แต่ว่าเขาก็บ่นว่ามีหนี้สิน ต้องจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายวัน
เจ้าตัวก็มีภาระต้องหาเงินมาจ่ายเนี่ย
วันละ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน บาทแต่หาไม่ได้
เครียดเคยบ่นกับเพื่อนว่าอยากจะฆ่าตัวตาย
ร้านกาแฟที่เปิดก็ขายไม่ค่อยดีจนปิดกิจการไป
เพื่อนก็ไปสมัครงานเป็นพนักงานร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวในตัวเมืองกระบี่
ก็ติดต่อกันผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ครั้งสุดท้ายที่คุยกันก็คือหนึ่งมีนาคมแล้วก็หายตัวไปติดต่อก็ไม่ได้
แล้วมาเห็นโพสต์เฟซบุ๊กว่าเสียชีวิตแล้ว
การหายตัวไปแบบนี้ญาติเป็นห่วงเพื่อนเป็นห่วงแล้วภาระหนี้สินตอนนี้มันตกไปอยู่ที่คนอื่นนะคะ
ไปใช้บัตรของญาติไปกู้เงินญาติไปจ่ายหนี้อะไรแบบนี้
หนี้สินมันเลยผัวพันรุงตุงนังไปหมดนะคะก็เลยตอนเนี้ยทางญาติเขาบอกว่า
ไม่เชื่อว่านางสาวสุดาวันจะเสียชีวิตแล้วนะคะ เพราะยังไม่มีใครพบศพ ครับ
เห็นแค่ภาพที่โพสต์ในเฟซบุ๊กเห็นแค่ข้อความในเฟซบุ๊ก
ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนโพสต์ส่วนปัญหาเรื่องหนี้สิน
เดี๋ยวทางญาติจะมาปรึกษากันก่อนว่าจะหาทางออกกันยังไงดีค่ะ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องหนี้สินมากกว่าที่ว่าที่พวกเรารู้มานะคะ ก็มีหลายอย่าง
เรื่องกู้นอกระบบแล้วก็ ซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นหลายอย่าง
แกซื้อไม่ได้เหมือนกับว่าซื้อมาแล้วแล้วก็มันยังติดชื่ออยู่อะไรประมาณนี้
ก็เลยให้น้องให้เพื่อนซื้อให้แบบนี้ค่ะแต่แกต้องผ่อนเองอะไรแบบ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ก็เท่ากับว่า ภาระต้องมาตกอยู่ที่เรา

อันนี้อันนี้น้องเชื่อไหมว่าว่าเขาฆ่าตัวตายหรือว่าเขาเสียชีวิต อันนี้
ไม่เชื่อนะ ก็กลับมาคุยกันว่าจะเอายังไงจะทำยังไงดีกว่า
มาพูดกันดีกว่าถ้าหายไปแบบนี้มันมีคนเป็นห่วงเยอะ
ญาติพี่น้องอะไรด้วย เพราะเขาตามหาคือเขาเป็นห่วง
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่เพื่อนธอม
ญาติบอกว่าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะก็ติดต่อไม่ได้นะคะ
แต่เขาอยู่ด้วยกันก่อนที่จะขาดการติดต่อ
ทีนี้เพื่อนธอมก็หายไปด้วยเหมือนกัน ตำรวจก็เลยบอกว่า ครับ
ประสานพื้นที่ใกล้เคียงนะคะว่ามีใครแจ้งว่าพบศพผู้หญิงเสียชีวิตบ้างไหม อืม
ก็ยังไม่มีรายงานนะ ก็เลยตั้งประเด็นการหายตัวไปว่า ครับ
อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ เสียชีวิตจริงๆหรือเปล่า อืม ครับ
ท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะคือภาพของที่ญาติเขาสงสัยที่

ใช่ค่ะเพราะเป็นภาพเหมือนกับเป็นศพผู้เสียชีวิตนะคะมีสำลีอุดจมูกอยู่ด้วย
เขาจะวงเล็บว่าพี่สาวโพสต์แต่พี่สาวบอกว่าไม่ได้โพสต์
ซึ่งถ้าไม่ได้เป็นอะไรไปจริงเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ว่าคือถ้าจะโพสต์ว่าตัวเองตายแล้วเพื่อหนีหนี้เนี่ย

มันก็จะดูอาวตายแล้วจะมาโพสต์อะไร

ก็เลยต้องวงเล็บว่าพี่สาวโพสต์แต่พี่สาวเขาบอกไม่ได้โพสต์

แต่ถ้าเราจะเอาภาพคือญาติเขาให้ช่วยตามหาให้หน่อยเนี่ย
เอาภาพของเขาเนี่ยจากหน้าเฟซบุ๊คของเขาจากภาพในเฟซบุ๊คเขา
เอามาให้ดูว่าผู้หญิงคนนี้ช่วยตามหาหน่อยนะ
ตำรวจเองเขาก็ติดใจสงสัยว่ามันมีเรื่องของหนี้สินหนี้นอกระบบมาหรือเปล่า

เดี๋ยวก็จะเป็นการชี้ช่องไปให้พวกเจ้าหนี้นอกระบบ ตามไง
มีความคืบหน้าชัดเจนเดี๋ยวเราแจ้งให้ก็แล้วกันนะ